คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานนะคะสำหรับมินพิชยาแล้วก็คุณโอ๊ตพิทักษ์
คู่นี้ก็คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วหวาน มันยังไงอะคู่นี้ยังไงใกล้ยัง
ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ออกสื่อประกาศแบบแมนเลยว่า
พร้อมสละโสดแล้วรวมถึงถามสาวมินว่าน้องพร้อมหรือยัง
เจอคำถามแบบนี้เข้าไปงานก็เข้าสาวมินทันทีนะคะ
ล่าสุดค่ะมินตอบเรื่องนี้แบบเคลียร์ชัด
จะแต่งเมื่อไหร่เจ้าตัวบอกว่าตอบไม่ได้จริง
จริงมินว่าคำพูดนั้นคือเขาแสดงจุดยืนของเขา ว่าเขาอยากแต่งว่า

ว่าเขาให้เกียรติเราแล้วก็จริงใจในความสัมพันธ

ก็คือตอนนี้มินยังไม่พร้อม
หมายถึงว่ายังมองไม่เห็นภาพว่าจะไปแบบไหนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนในหลายรูปแบบ
พูดตรงคือแบบคือตะเตรียมอะไร
ไม่ทันเท่าไหร่ค่ะก็ไม่รู้ว่าถ้าเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์ไหมเหมือนกัน
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าถ้าเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์ไหมนะ

ส่วนเรื่องไปอวดความงามเฉิดฉายในงานแฟชั่นที่กรุงปารีส
โดนเอาไปเปรียบเทียบกับสาวใหม่ดาวิกา
แบบนี้จะมีการซดเกาเหลากันหรือไม่อย่างไรไปฟังกันเลยจ้ะ จู่ๆจับไปเปรียบเทียบอะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเนาะแล้วจริงๆได้ดูสัมภาษณ์น้องใหม่
ตอบดีค่ะก็เห็นด้วยแฟชั่นทุกคนเป็นได้หมดแล้วเราก็มั่นใจสวยในแบบของเราทุกคนค่ะ จะโดนแบบมองว่าเขาเหลากันไม่กินเส้นกันเลย ไม่มีไม่มีค่ะใช่มินมินสันติค่ะ อืมจ้ะก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม